ต่อมาที่หน้าจอทีวีหมอปลามาแล้วฮะบุกไปทุบสารสารไหนอะ
สารพระภูมิผีสิงเพราะว่าสารพระภูมิเนี่ยมันล้มมาทับเด็ก
จำได้ไหมย่านหนองแขมเมื่อวานนี้หมอปลาพาไปทุบศาลยับเยินเรียบร้อย

คุณไม่ต้องกลัวคุณทุบเลยหมอปลายืนอยู่ใกล้
นี่คือพี่กุ้งเปียขาวอายุสามสิบสี่ปีฮะพี่กุ้งเนี่ยใช้ค้อนปอนบะเริ่มเทิมค้อนเหล็กท้วน
ทุบสารพระภูมิที่เคยเป็นปัญหาล้มทับหลานสาว

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อน
ร้องเรียนผ่านหมอปลาหมอปลาก็มาแล้วครับ
มาแล้วก็เรื่องมันหลอนจริงเพราะว่าอะไร
พี่พี่กุ้งเนี่ยคาดคิดว่าน่าจะเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องที่คุณพ่อ
คุณพ่อเอากระดูกกระดูกผีตายโหงเอามาฝังไว้ในบ้าน

กลายเป็นว่าสารพระภูมิเนี่ยมีผีปีศาจ
พูดผีปีศาจมาสิงสถิตแทน
หมอปลามาถึงเดินไปเดินมาอู้ผมจะอ้วกจะอ้วกไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอคะ ไม่มีอาการแม้สักแอะเดียว
หมอปลาก็เลยยืนกรานว่าเหตุการณ์ที่ว่านี้ที่สารล้มทับเด็กมันก็อาจเกิดขึ้นได้
แต่ไม่น่าจะใช่พลังงานที่เกิดขึ้น
แล้วก็ก้มไปมองไปมองมาอ้าวเนี่ยพื้นมันไม่เท่ากัน
เป็นไปได้ไหมว่าพื้นไม่เท่ากันมันจะทำให้เกิดการเอียงและสั่นไหว
ก็คุณติเนี่ยนักข่าวของเราเคยไปวัดระดับน้ำแล้วพื้นมันลาดเอียงชัดเลย
เป็นไปได้มากเลยนะฮะเดี๋ยวฟังจากหมอปลาครับ
วันนี้ที่มันล้มอะพี่ เนี่ย ตามหลักของวิศวกรอะตรงนี้มันซุดเห็นไหม ครับ
พอซุดปั๊บไอ้ตัวสารเนี่ยมันก็ต้องเทน้ำหนักไปด้านที่มันเอียงอยู่อะพี่
เพราะสารเนี่ยมันวางตรงเนี่ยทีแรกหลังจากนั้นทิศทางลมมันพัดอะพี่
พอฝนตกทีเนี่ยมันจะมีทิศทางลมมันจะขยับ พอมันพอมันเอ็นมากเนี่ยนะ
มันก็จะทำให้เทไปได้ด้านหน้าหนูก็จะมา ปกติศาลมันหันหน้ามาทางไหนอะ
หันทางนู้นแสดงว่ามันมันหงายหลัง ครับ เพราะมันอาจจะหนักหลังไง
ใช่ อันนี้คือตามหลักของวิศวกรนะพี่ เพราะพอพอผมมาดูพื้นแล้วเนี่ย
เนี่ยเนี่ยอย่างเอามาวัดระดับเนี่ยมันก็รู้แล้วมันไม่ได้ ระดับเลย
โอกาสที่มันจะเทแป้งหลังน่ะมันเป็นไปได้สูงมากเลยพี่

แต่พอมาตรงเนี้ยผมยังไม่เจอผีเลย สารที่ล้มทับเด็กอาจจะไม่เกี่ยวกับผี
แต่อาจจะเป็นเพราะพื้นเนี่ยปูไม่เรียบไม่เท่ากันมากกว่านะครับ
แล้วถ้ารู้แบบนี้แล้วทุบทำไมเพื่อความสบายใจของเจ้าของบ้านนะครับ
เจ้าของบ้านก็คือพี่กุ้ง หลังจากมีการทุบเรียบร้อยแล้วพี่กุ้งก็มีความสบายอกสบายใจนะครับ
จากนี้ไปก็เดี๋ยวจะมีการตั้งสารใหม่ที่เหมาะสมมากกว่านี้นะครับ
เท่ากับว่าหมอปลาสยบเรียบร้อยแล้วไม่มีผีสางใดในพื้นที่นี้แล้วครับ